เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณผู้ชมดูคลิปต้นเรื่อง

ดูครับตำรวจ

โหแบบกระชากลากไปกับพื้นเนี่ย

ลากออกมาลากออกมาจากรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์ก็ล้มอยู่ข้างทางด้วยนะคะ

ตอนแปดโมงสิบสี่นาทีของวันที่
พฤศจิกายนค่ะเขียนข้อความ
ทำเกินไปหรือเปล่าลบบุรีถีบรถเสร็จรุมต่อยซ้ำ
คลิปนี้ชาวเน็ตเขาเห็นสิคะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ระบุตรงกันบอกว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ

เล่าเริ่มต้นบอกว่าตำรวจเนี่ยระหว่างที่กวดออกกวดกวดขัน
การจราจรบริเวณสารพระการ
พบรถจักรยานยนต์ของนายวิรุธ
ขับผ่านมาด้วยความเร็วและลักษณะขับหวาดเสียว
ก็คือปาดซ้ายปาดขวาเครื่องยนต์เสียงดังด้วย
ตำรวจเรียกให้หยุด นาย วิรุธไม่หยุด ค่ะแล้ว ขี่หลบหนีด้วย ดูครับ ตำรวจครับ ถอด กระชาก
เมื่อรถจักรยานยนต์ขี่มาถึงช่วงหน้าสนามกอล์ฟมทบ สิบสาม
ตำรวจก็เรียกให้หยุดอีกแต่เจ้าตัวขัดขืนจนรถล้มลง
ตำรวจจำเป็นต้องใช้กำลังในการควบคุมตัวและค้นตัว
ตำรวจบอกว่าสังเกตพฤติกรรมของนายวิรุธแล้วคล้ายคนเสพสารเสพติด
ควบคุมตัวไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราช
ผลตรวจพบสารเมดแอมเฟตามินในปัสสาวะค่ะ
ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไป
เอาฟังเสียงตำรวจค่ะ
สอนเลยครับย้อนสอนมาถึงไฟแดงสะพานหก
นี่อันนี้ย้อนสอนกลางสะพานเลยครับรถที่วิ่งอยู่ต้องหลบซ้ายหลบขวา
ไปนะครับแล้วก็ขับเลยสนามก๊อฟ เจ้าที่จราจรที่ไล่ติดตาม นะครับ
ก็สามารถหยุดรถได้ตำรวจก็ใช้ยุทธวิธีเนื่องจากพฤติการในการขับขี่ของ
ของเขานั้นอันตรายมาก ก็สงสัยว่าจะมีอะไรหรือเปล่า
ก็มีผลตรวจออกมาว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกายนะครับ
แล้วก็สักพักคุณแม่เขาก็มานะครับคุณแม่เขาก็มาก็เอายาให้กิน
เขาบอกว่าขาดยาเป็นจิตเวทตอนแรกแม่เข้ามาด้วยนะครับ
มาจากโพตุแม่ต้องขอลงที่แยกบ่อเงินนะครับ
เพราะว่า น้องคนดังกล่าวเนี่ยขับเร็วมากอันตรายแม่ต้องขอลงแล้วก็หารถอื่นตามมา อ่า
คุณตำรวจอธิบายแบบนี้นะคะมีพฤติกรรมที่ต้องสงสัยหลายอย่าง
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับในหนึ่งค่ะในหนึ่งนี่เป็นคนโพสต์คลิปนะคะ
เขาก็อธิบายบอกว่าการที่ถ่ายคลิปเพราะเหตุผลตรงหน้ามันเป็นแบบนั้นจริง
ไม่ได้เข้าข้างคนผิดและไม่ได้ว่าคุณตำรวจด้วย
แต่สิ่งที่เห็นมันหนักจริงที่ผมโพสต์ไม่ได้เจตนาใส่ร้ายคุณตำรวจ
หรือมีอคติอะไรถูกก็ว่าถูกผิดก็ว่าไปทำผิดฟังเสียงคนโพสต์ค่ะ
ที่ผมโพสต์เนี่ยเพื่อที่แบบว่า

ลองมาถามชาวบ้านแถวนั้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้พี่ลั่นหมดอะพี่ ในคลิปมีเสียงไอ้นั่นตะโกนอยู่เลยพี่ แต่ที่เขาได้ยินไงก็คือว่าบอกพี่ผมยอมแล้วผมยอมแล้วอะ ได้ยินเสียงมันตะโกนเหรอ มันตะโกนว่าไง
ก็ได้รับคำชี้แจงไปนะคะทั้งคนโพสต์เองและคุณตำรวจเองค่ะ
คุณผู้ชมตัดสินเองแล้วกันนะฮะว่าเหมาะสมหรือเปล่านะครับ